วัดชายนาฏชาวบ้านเขาร่วมกันทำพิธีอันเชิญเจ้าแม่ตะเคียนต้นยักษ์ใหญ่ขึ้นมา
เหตุเพราะว่าไปเข้าฝันชาวบ้านบอกอยากขึ้นจากน้ำแล้ว
แบบนี้คุณคิดว่ายังไง
คิดว่ามีงานใหญ่นะคิดว่ามีงานวงงานวัดใช่ไหม
แต่เนี่ยชาวบ้านเขามารวมตัวกันเพราะว่าอะไร
มาช่วยกันเอาท่อนตะเคียนที่ว่าใหญ่โตมโหลาน
ขนาดสามคนโอบและมีความใหญ่ยาวเนี่ยกว่าสามสิบ

ว่าอย่างนั้นนะ ประมาณสักสามสิบเมตรอะไรมันจะยาวขนาดนั้น
เอาขึ้นมาจากหนองน้ำตรงนี้ครับแล้วดูชาวบ้านเขามา

เห็นไหมไม่ต่างกับที่ผมบอกเหมือนมีงานเทศกาลเลย

มากันเป็นร้อยคนนะชาวบ้านเอ้ยนี่นี่มีแบบอะไรร่างทรงมารำบวงสวงร่ายรำ
เพื่อเป็นการสื่อสารพูดคุยกับเจ้าแม่ตะเคียนด้วยว่ากันว่านี่มีชื่อนะ

ร่ายรำไปแบบนี้แบบนี้ครับ

แสดงว่าแถวนั้นก็ร้อนอยู่พอสมควรนะคุณผู้ชมนะ
ในช่วงของการขนย้ายไปตอนนั้นเลยละกัน
เพราะว่าชาวบ้านเขาก็ร่วมด้วยช่วยกันเนาะ
ไปช่วยกันนำรถแบ็คโฮจำนวนสี่คัน

คุณต้องขนย้ายกันอย่างนี้เลยเหรอ?

ก็สี่คันเนี่ยมายกใส่รถเทลเลอร์ที่มีหมายเลขทะเบียนตัวแม่

จะต้องดูทะเบียนคันไหนเป็นหลัก
เขาบอกเอาหลักคือรถเทล

ที่มีทั้งตัวแม่ตัวลูกมาช่วยกันขน

เอาคันหลักคันแม่ก่อน

แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด แปด เนาะ ก็คล้ายๆกัน
ถูกต้องอันนั้นนักข่าวไม่ได้จดมาเอาแค่นี้พอ
ช่วงของการทำพิธีกันเลยคุณผู้ชมฮะเมื่อทำการนำมาไว้ที่วัดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
ก็ได้นิมนต์พระจากวัดอินทรามาประกอบพิธีขอเข้ามาและอัญเชิญรวมไปถึงร่างทรงมาทำพิธี
เขาบอกว่าใช้เวลาทั้งหมดทั้งมวลกว่าจะเสร็จพิธีนะสี่ชั่วโมงอะ เกือบครึ่ง สี่ชั่วโมงอะนะ ยาวนาน
วันนะคุณผู้ชมฮะ ไปถามท่านนี้ดีกว่าคุณประภัยบดีธนาวัฒน์อายุห้าสิบแปดไปเขาเล่าว่ามีคนในหมู่บ้านเนี่ยฝันไง ฝันว่าเจ้าแม่ตะเคียนอะมา ขอให้ไปอัญเชิญเขาเนี่ยขึ้นมาจากน้ำให้ทีอยู่ในน้ำนานแล้วค่ะ ยังไง แล้วต้น
ท่อนใหญ่ขนาดนี้ท่อนใหญ่อย่างเงี้ยสามสิบเมตรโอ้โหอะเมื่อ
เมื่อทำการปรึกษากันแล้วก็ช่วยกันนั่นแหละฮะได้นิมนต์พระจากวัดอินทารามมาประกอบพิธีขอขมาแล้วก็นำต้นตะเคียนเนี่ยมาไว้ที่วัดอินทารามหรือวัดตลุกนั่นเอง
เพื่อให้ชาวบ้านได้กราบไหว้อยากไปชมความใหญ่ไปดูความโตที่เราเล่าถึงไปได้ด้วยตัวเองนะที่วัดอินทารามหรือวัดตลุกนั่นเองครับ
ค่ะโอ้โหใหญ่จริงนะเปิด